อีกหนึ่งร้านที่อยากจะแนะนำมานะครับ
อยู่ที่จังหวัดอ่างทอง

หมูตุ๋นไก่ตุ๋นเอามารวบรวมกันเลย
สำหรับสองสัตว์นี้แล้วเขาขายเนี่ยนะ
เวลาตุ๋นเนี่ยอยู่ในชามกระมังแบบนี้

เป็นร้านเจ๊การเจ๊เก่งข้าง
วิหารวัดจันทรังศรี
ตำบลหัวไผ่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง

ในกระมังชามเดียวกันครับ

ที่สำคัญนะเขาใช้วัตถุดิบแบบ
วันต่อวันสดใหม่แถมให้เยอะอีกต่างหากนะครับ

ธรรมดาจานละ ยี่สิบห้าบาทเท่านั้น เท่าไหร่

หรือว่าถ้าอยากจะสั่งเป็นชามพิเศษทำยัง
พิเศษเนี่ยนะครับสามสิบบาทเท่านั้นเอง เป็นไงล่ะราคาแบบนี้ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับ ชอบเส้นอะไรก็ไปสั่งกันได้เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่ อุ้ยคุณ จริงค่ะ
ขาวเส้นบะหมี่เหลืองหรือว่าเส้นบะหมี่กึ่ง
สำเร็จรูปก็มีให้ได้เลือกสรรตามใจ

ธรรมดาสามสิบบาทแต่ถ้าพิเศษก็สี่สิบบาท
นั่นคือราคาสำหรับเกาเหลานะ

จริงคุณดูสิน่าทานมากเลย
โอ้โหคงจะเปื่อยเนอะยุ่ยนะ

ผู้สื่อข่าวของเราก็ต้องไปถามคนนี้ครับ
เจ้าของร้านคุณศิวพรตะประดับ

ก็ใช้บริเวณพื้นที่หน้าบ้านที่ติดกับ

บริเวณข้างวิหารวัดจันทรังศรี

ด้วยเครื่องเทศสูตรเด็ดของทางร้าน

เป็นสูตรเด็ดของเขาใช่แล้วครับแล้วก็การตุ๋นนะ
ตุ๋นด้วยเตาถ่านไฟอ่อนตุ๋นไปเรื่อยจนมันเปื่อยนุ่มพอดิบพอดี
ลูกค้านะครับมีทั้งขาจรขาประจำโอ้โหแล้วมาทานที่นี่นะครับ
ตบท้ายด้วยของหวานอย่างน้ำแข็งหวานเย็นชื่นใจเนี่ยน้ำแข็งใสหวานเย็นชื่นใจ
รับรองติดอกติดใจแน่นอนร้านนี้ไปกันได้นะครับ
เขามีให้บริการตั้งแต่เวลาแปดโมงครึ่งไปจนถึงสิบสี่นาฬิกาก็คือบ่ายสอง
ทุกวันนะไม่มีวันหยุด ที่จังหวัดอ่างทอง โอ้ ไปไปไป
เห็นร้านแบบนี้นะอยู่ข้างทางแต่ว่ารสชาติไม่ธรรมดา อืม
ราคาก็พิเศษด้วยนะคะแถมให้เครื่องแน่นแบบนี้ต้องมีโอกาสต้องไปอย่างแน่นอนนะคะ